ที่จังหวัดพระนครศรีธุยามีเหตุสลดเกิดขึ้นค่ะเป็นเรื่องราวของสองพ่อลูก
คือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไปพบศพเด็กผู้หญิงคนนึง
ลอยอยู่กลางแม่น้ำ คนที่พบศพคนแรกบอกว่าตอนแรกนึกว่าเป็นตุ๊กตา อืม
พอไปดูใกล้ใกล้อ้าวเป็นศพเด็กนะคะก็นำศพขึ้นมา
อายุแค่ประมาณสักห้าขวบเองค่ะอันนี้คือตอนเช้า ครับ
ไปได้สักประมาณครึ่งวันช่วงเที่ยงเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่า
ไปพบศพผู้ชายคนนึงลอยอยู่ในแม่น้ำอืม
ก็นำศพผู้ชายคนนั้นขึ้นมา จากการตรวจสอบ ครับ
เขาเป็นพ่อลูกกันนะคะ อ๋อเหรอ
ศพของผู้ชายคือพ่ออายุสี่สิบอันนี้คือศพของพ่อ
ใช่แล้วตอนเช้าที่เจอศพเด็กก็คือลูกสาวอายุแค่ประมาณสักห้าขวบอะไรแบบนี้
โอ้โห แล้วมีคนในพื้นที่บอกว่าก่อนหน้าที่จะพบเป็นศพเนี่ยนะคะ
เขาเห็นว่าสองพ่อลูกเนี่ยไปอาศัยวัดอยู่ได้สักประมาณสองวันครับ
ตกงานไม่มีเงินแล้วก็เครียด
แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนกับเด็กอะร้องไห้กับพ่อนะ
บอกพ่ออย่าทิ้งหนูพ่ออย่าทิ้งหนูสุดท้ายเนี่ยค่ะ
มาเจอเป็นศพทั้งคู่เลยช่วงเช้าประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งนะคะ
ตำรวจสพพระนครศรีอยุธยาได้รับแจ้งว่าพบศพเด็กผู้หญิงลอยขึ้นอืดอยู่กลางแม่น้ำป่าสักค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่ที่พบศพก็ลากศพมาผูกไว้ที่ท่าน้ำหน้าวิทยาลัยการต่อเรือ
อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะคะเป็นศพของเด็กผู้หญิงนะคะ
อายุสักประมาณห้าขวบได้ค่ะใส่เสื้อคอกลมสีเขียวอ่อน
กางเกงยีนขาสั้นสีดำลอยคว่ำหน้าอยู่ในแม่น้ำ
ก็นำศพขึ้นมาเพื่อชนะสูตรนะคะ สภาพคือขึ้นอืดแล้วอะค่ะครับ
ไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายผู้พบศพคนแรกค่ะ
นายนเรศเดชศรีบอกว่าเขาเป็นลูกเรือโป๊ะบรรทุกสินค้า
เขากับพ่อก็นำเรือไปจอดที่ท่าน้ำวัดธรรมนิยมเมื่อคืนนี้
พอตอนเช้าเขาเห็นเหมือนมีตุ๊กตาลอยอยู่กลางแม่น้ำ
ก็เลยพายเรือไปดูใกล้ใกล้พอไปถึงตกใจมากนะคะ
เพราะไม่ใช่ตุ๊กตานี่คือศพเด็ก
ก็เลยใช้เชือกผูกแล้วลากเข้าฝั่งแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ
นั่งคุยกับพ่ออยู่ข้างเรือลอยศพลอยมาครับ แล้วก็นึกว่า
นึกว่าตุ๊กตาผมก็ให้เดินไปดูเห็นแมงวันมันตอมอยู่
ก็ไม่ใช่ตุ๊กตาแล้วก็เลยให้พ่อพายเรือไปดู
พอเห็นเป็นศพก็เลยลากเข้ามาครับ พี่เจอตอนประมาณกี่โมง
ตอนประมาณหกโมงครับ ก็เลยลากมานี่นะครับ
ทางร้อยตำรวจเอกพิทยาศรีเรือง เขาก็บอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ
คาดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้น่าจะเสียชีวิตมาแล้วสักประมาณสองวัน
ชาวบ้านไม่มีใครรู้จักค่ะว่าน้องเป็นใคร
ยังไม่มีการแจ้งคนศูนย์หายเอาไว้ก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรนะคะ
และช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง ตำรวจสภพระนครศรีอยุธยาได้รับแจ้งว่า
พบอีกศพหนึ่งเป็นผู้ชาย อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่หมู่แปดตำบลสำเภาล่ม
ก็เลยไปตรวจสอบค่ะ จุดที่พบศพอยู่ระหว่างวัดพนัญเชิงวรวิหารกับวัดพุทธไทยสวรรค์
เจ้าหน้าที่ก็นำศพมาขึ้นที่ฝั่งท่าน้ำวัดพุทธไทยสวรรค์นะคะศพก็ขึ้นอืดแล้วเหมือนกัน
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายคาดว่าเสียชีวิตมาประมาณสองวันแล้วเหมือนกัน
ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะตอนแรกก็ส่งศพไปชนะสูตร
ทีนี้ค่ะทางร้อยตำรวจเอกสมชาย ทองนบ รองสารวัตรสภพระนครศรีอยุธยาก็ลงพื้นที่ไปที่วัดธรรมนิยมนะคะ
ก็ไปคุยกับคนในวัด ไปหาหลักฐานว่ามีใครรู้จักพ่อลูกคู่นี้ไหมนะคะ
ทีนี้ค่ะก็เลยได้ข้อมูลมาว่าสองศพนี้เป็นพ่อลูกกัน
นอนที่วัดอยู่สองคืนค่ะครับแล้วก็เมื่อวันอาทิตย์หายตัวไป
พ่อเด็กบอกว่าตกงาน กำลังจะหางานทำ
แล้วก็มีถุงดำอยู่นะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยลองแกะดู
เป็นถุงดำของพ่อลูกคู่นี้แหละ มีเสื้อผ้าของพ่อค่ะ ครับ
แล้วก็มีของลูกด้วยนะเนี่ยอยู่ใกล้กำแพงวัด
มีกระเป๋าสตางค์มีบัตรประชาชนทำให้รู้ชื่อ
ของผู้เสียชีวิตทั้งคู่นะคะครับคุณพ่อคือนายสมศรี
แทนโหมกอายุสี่สิบปีเป็นชาวอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ
แล้วก็เด็กหญิงก็คืออายุประมาณห้าขวบเป็นลูกสาวนะคะ
เอกสารใบแจ้งเกิดอยู่ด้วย ตำรวจก็ไปคุยกับพยานค่ะ
พยานคนนี้เขาบอกว่าเขาเจอพ่อลูกคู่นี้ก่อนที่จะถูกพบเป็นศพลอยอยู่ในแม่น้ำนะ
นี่ค่ะนางสาวบุษยาพรมมากรอายุสี่สิบสามปีคือบ้านเขาอยู่ติดกับแม่น้ำป่าศัก
ใกล้ใกล้กับจุดที่พบศพเธอบอกว่าช่วงกลางดึกวันอาทิตย์นะคะ
ได้ยินเสียงพ่อลูกอะคุยกันแต่ได้ยินเสียงลูกเป็นเสียงของเด็กผู้หญิงนะคะ
ตะโกนหาพ่อแล้วก็บอกว่าพ่ออย่าทิ้งหนูพ่ออย่าทิ้งหนูแล้วก็ร้องไห้ตลอด
แล้วพ่อก็บอกกับลูกว่าเงียบไม่ต้องร้อง เนี่ยเขาได้ยินแบบนี้เลยนะครับ
แต่เด็กก็ยังร้องนะคะร้องตลอดนะคะสักพักหนึ่งได้ยินเสียงเหมือนอะไรตกลงไปในน้ำ
แต่หลังจากมีเสียงอะไรตกลงไปในน้ำสักอย่างอะ ยังได้ยินเสียงเด็กอยู่นะคะ
ครับ ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงตะโกนร้องว่าพ่ออย่าทิ้งหนูอย่ากระโดดลงไปในน้ำ อ่า
เด็กตะโกนแบบนี้แล้วเสียงเด็กก็เงียบไปด้วยค่ะ
ก็ได้ยินเสียงเขาร้องเด็กร้องอะค่ะว่าให้พ่ออย่าทิ้งอย่าทิ้งอะไร
อย่างเงี้ยเมื่อเมื่อคืนวันไหนครับคืนวันอาทิตย์อะค่ะ
เวลาประมาณกี่ทุ่มห้าทุ่มครึ่งได้ได้ยินเสียงเด็กร้อง
แล้วเราได้ยินเสียงพ่อไหม ก็ได้ยินเสียงพ่อเขาคุยสองสามคำเองว่า
เงียบไม่ต้องร้องอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละแล้วก็เด็กก็ร้องตลอดเลย
พอร้องเสร็จก็มีเสียงคนกระโดดน้ำไปหนูก็ไม่รู้ว่าใครกระโดดอะ
ว่าเป็นใครแต่ลูกสาวเขาก็พูดว่าพ่ออย่าทิ้งหนูอย่าทิ้งหนูอย่างเงี้ย โอ้โหมัน
ก็ถ้าฟังจากชาวบ้านก็อาจจะเป็นไปได้ว่า
ลูกอาจจะเห็นพ่อกระโดดลงไปก็เลยกระโดดไปตามกระโดด
จริงค่ะเพราะว่าคนที่เขาได้ยินเขาบอกว่าได้ยินเสียงคนกระโดดลงไปก่อน
แต่เสียงเด็กยังอยู่ว่าพ่ออย่าทิ้งหนูอย่ากระโดดน้ำ
แล้วเสียงเด็กก็เงียบเหมือนเด็กก็กระโดดตามลงไป ครับ
วันนี้ก็พบศพนะคะอย่างที่เล่าไปตอนเช้าพบศพลูกสาววัยห้าขวบ
ตอนเที่ยงก็พบศพพ่อวัยสี่สิบนะคะสองจุดห่างกันประมาณสองกิโลได้ค่ะ
นี่นะคะ จากการตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ข้อมูลมาว่าพ่อลูกคู่นี้เขาเดินทางโดยรถไฟ
มาจากนครราชศรีมาแล้วก็จะไปลงที่กรุงเทพ
แต่เปลี่ยนใจ ลงที่จังหวัดพระนครศรียุธยาก่อนตั้งแต่สิบแปดเมษายน
แล้วก็ไปอาศัยนอนอยู่ที่วัดธรรมนิยมนอนอยู่สองคืนนะคะ
แล้วก็หายตัวไปคนที่เห็นแล้วก็ได้ยินเสียงพ่อลูกคู่นี้
สุดท้ายก็คือคืนวันอาทิตย์ ครับ ก็เลยมีการติดต่อไปทางญาตินะคะ
ก็เลยได้ข้อมูลมาว่าคือผู้ตายเองเขาเป็นชาวจังหวัดจันทบุรี
อยู่ที่บ้านอดีตภรรยาซึ่งแยกทางกันไปนานแล้วอันนี้คือญาติญาตินะคะ
แล้วก็พ่อเนี่ยเอาลูกสาวมาเลี้ยงเองแล้วก็จะไปหางานทำ
แต่ก็ด้วยความที่หางานทำไม่ได้ตกงานเครียดไปอยู่วัดอยู่สองวันสองคืน
สุดท้ายก็มาเกิดเหตุสลดนี้คาดว่าอาจจะเป็นปัญหาครอบครัวด้วย
แล้วก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องทางเศรษฐกิจด้วย